ยังคงเกิดไฟป่าในหลายพื้นที่นะครับ

บนดอยผาคำเขตอุทยานแห่งชาติ
อยสุเทพปุ๋ยแต่ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ว่าที่ยังน่าเป็นห่วงก็คือไฟป่าที่ภาคใต้
ที่นราธิวาสที่ล่าสุดนะครับ
ไฟยังคงลุกลามไหม้ป่าพรุโต๊แดงเป็นวันที่ แปด

และยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้
ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
เข้าสู่วันที่แปดแล้วที่ไฟไหม้ป่าพรุโต๊ะแดง

โดยวันนี้เฮลิคอปเตอร์จากหน่วยทหารพัฒนาที่ สี่สิบเอ็ด

และจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหนึ่งลำ

นำกระเช้าไปตักน้ำในคลองชลประธาน
บินขึ้นไปโปรยน้ำดับไฟในพื้นที่
บ้านลูโบซามาตำบลปาเสมัติอำเภอสุไหงโกลก
เนื่องจากเป็นจุดวิกฤตที่ยังมีไฟป่าจากชั้นใต้ดินลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้ง
ผลพวงจากกระแสลมแรง
บวกกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในพื้นที่
และจากการใช้พารามอเตอร์บินสำรวจ

คือบ้านบางโงสรายอตำบลปาเสมัสเช่นเดียวกัน
เพราะต้นเพลิงชั้นใต้ดินได้ลุกไหม้ขึ้นมาอีกระลอกเช่นกัน
มองเห็นไฟที่กำลังลุกไหม้เป็นแนวยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
ทำให้นายมาเนธบุญญานันท์
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติ ป่าพรุสิรินธร
ต้องเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อวางแผนการดับไฟป่าทั้งภาคพื้นดินและอากาศ
โดยเน้นการดับไฟป่าที่บ้านลูโบซามา
เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปยังพื้นที่
ศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติ ป่าพรุสิรินธร

เพื่อล้อมกรอบไฟให้อยู่ในวงจำกัด
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้
เกิดไฟป่าทั้งหมด แปด ตำบลใน สี่ อำเภอ
และยังไม่มีพื้นที่ใดสามารถควบคุมไฟป่าได้

เจ้าหน้าที่ยังคงใช้เฮลิคอปเตอร์จากกรมฝนหลวง
โปรยน้ำดับไฟป่าบนเขาทะลุ
อำเภอสวีอย่างต่อเนื่องกว่า สิบห้า เที่ยว
หลังจากที่ไฟป่ายังคงลุกไหม้อยู่ สาม จุด

และหมู่ที่สองตำบลเขาค่าย
โดยนายชาญเสมสวัสดิ์นายอำเภอสวี

ไปเฝ้าระวังด้วยการทำแนวการไฟ

เข้าพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน

พร้อมให้ความมั่นใจกับชาวบ้าน
ว่าจะสามารถควบคุมไฟป่าได้อย่างแน่นอน

เขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์จากศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ
ตักน้ำที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริม
ใส่กระเช้าบินขึ้นไปโปรยดับไฟป่า
ที่คนไม่สามารถเข้าไปดับไฟในพื้นที่ได้ทั้งหมด ห้า จุด
จำนวน แปด เที่ยว ใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง
ควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้
นอกจากนี้ยังพบไฟป่าเกิดขึ้นอีกหนึ่งจุด

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ตักน้ำโปรยประมาณ หก เที่ยว
จึงควบคุมเพลิงไว้ได้
หลังจากนั้นได้มีการตรวจวัดคุณภาพอากาศ
ในพื้นที่ตำบลช้างเผือกที่อยู่ใกล้กับอุทยาน
พบว่าค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กยังไม่เกินค่ามาตรฐาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน